มีชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านโคกสว่างตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บอกว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองมาหน่อยเถอะ มีศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าที่นะคะ เหรอฮะ
อยู่ใต้ต้นโพ วันดีคืนดีได้ยินเสียงช้างร้อง ใช่ ครับ ช้างเหรอ
วันดีคืนดีเห็นดวงไฟประหลาดบางทีเห็นคนแก่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ค่ะ นี่แหละฮะ
ตรงนี้เลยทีมข่าวก็ไปจริงจริงนะคะ นี่ค่ะก็มีรูปปั้นช้าง ครับ เออ
แต่คนที่ถูกลอตเตอรี่เขาก็นำนู่นนำนี่ไปถวายไปแก้บนเยอะนะคะ ครับ
มีรูปปั้นช้างวางตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ เป็นรูปปั้น แต่เป็นรูปปั้น
แต่คนบอกได้ยินเสียงช้างร้อง ทีมข่าวก็เลยคุยกับชาวบ้านโคกสว่างค่ะ
ไปคุยกับป้าแดง ป้าแดงบอกว่าก็มีคนพูดถึงนะ ครับ
เรื่องว่าเห็นดวงไฟประหลาดเห็นคนแก่เดินผ่านได้ยินเสียงช้างร้อง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเคยได้ยินคนพูดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไปงานศพที่วัดมีผู้เท่าผู้แก่คนนึงพูดบอกว่าได้ยินจริง
ได้ยินเสียงช้างร้องที่ศาลตรงเนี้ยศาลต้นโพ บางคนก็คุยว่าเห็นแสง
บางคนก็บอกว่าเห็นคนแก่เดินป้าแดงบอกป้าแดงก็กลัวนะ
ถ้าให้ป้าแดงเดินผ่านคนเดียวตอนกลางคืนป้าแดงบอกป้าแดงอยู่แถวนี้

ต้นโพนี่แหละเขาว่าอย่างนี้เอาเหรอก็เลยว่าอย่างนี้เออเราก็ว่าอย่างนี้

แต่แต่ทั้งพวกหนูไม่ได้ยินหรอก

แต่พูดถึงว่าสิ่งลี้ลับรู้สึกว่าจะมีความรู้สึกว่า
ก็กลัวกลัวอยู่ช่วงแต่แต่ไม่ได้กลัวช่วงที่ว่าเขาได้ยินเสียงเด็กนะคะ
ก็คือกลัวตรงที่ว่าคนเขาเอาสารไปทิ้งเยอะ
รู้สึกกลัวอยู่กลางค่ำกลางคืนมันก็อยากจะออกเท่าไหร่
ผ่านตรงนั้นก็ไม่ไปคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าไปกันหรอก
นี่นะคะทีมข่าวของเราบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ
มีแหล่งข่าวคนนึงเขาขอไม่เปิดเผยชื่อ
เขาบอกว่าจริงแล้วประเด็นอะนะ
มีบุคคลบางกลุ่มพยายามจะสร้างกระแส
ให้เป็นข่าวให้ดัง
จะสร้างเรื่องให้คนแต่งตัวแต่งชุดเป็นกุมาร
ไปยืนริมถนนให้คนขับรถผ่านแล้วถ่ายภาพ
นำเสนอเรื่องราวชวนขนหัวลุก
แต่สุดท้ายไม่มีใครกล้าทำ
เพราะนักข่าวไปทำข่าวเยอะ
กลัวจะถูกจับได้ว่าเป็นเรื่องโกหก
เป็นลักษณะโอละพ่อประมาณนี้ค่ะ

ทีมข่าวบอกว่าเป็นแหล่งข่าวให้ข้อมูลมานะคะ
เราก็เลยไปดูพื้นที่ให้ ใช่ใช่
แต่คนในพื้นที่เขาก็มีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เราไม่ว่ากันไม่ได้ไม่ได้ไปแตะ
แต่ว่าเรื่องของเสียงต่างเห็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้
แต่เราไปตอนนี้ก็เงียบดีนี่ใช่ไหมคืนนี้เราไปเนี่ยฮะ